ฉีดแล้วตายเจอบ่อยฉีดแล้วแปลกๆก็บ่อยเหมือนกัน มีเหมือนกันฮะ ก็เริ่มมี
ที่จังหวัดพยาวฮะมีลุงคนหนึ่งเนี่ยแกป่วยกล้าม
เนื้ออ่อนแรงเวลาจะเดินไปเนี่ยประมาณสักสามเมตร
เดินเป็นนาทีนะแต่ว่ารอบนี้หลังจากฉีดวัคซีน
ซิโนฟาร์มเข้าไปฉีดซิโนฟาร์มเข้าไปคืนแรกไม่เป็นไร
คือต่อไปโยน walker ทิ้งเลยฮะเดินปลอเลยฮะ
คุณลุง มีอะไรอีกไหมเนี่ย

หม่องยานะอายุหกสิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่
บ้านปุหมู่ห้าตำบลเจดีคำอำเภอเชียงคำพยาว
ลุงลงแกป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ก่อนหน้านั้นคือกว่าจะเดินแต่ละขั้นแต่ละก้าวแต่ละสเต็ปไปเนี่ย
ใช้เวลานานมากครับแต่หลังจากนั้นจะป่วยขนาดไหนก็ต้องไปฉีดวัคซีนครับ
รอบนี้ลุงลงก็ไปฉีดวัคซีนซิโนแวคฉีดเข้าไปกลับกลายเป็นเรื่องมหัศจรรย์
วันแรกฉีดเข้าไปไม่เป็นไรวันที่สองเดินปลอเลยฮะ
สี่ขาไม่รอแล้วโยนทิ้งได้เลยครับ
คือจริงลุงบอกผมไม่ได้อยากดังนะแต่ฉีดวัคซีนตั้งแต่ยี่สิบเก้าตุลาคม
นี่คือความแปลกมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นลุงลงบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หลังจากฉีดนี่เข็มแรกถ้าฉีดเข็มสองเฮ้ยมันจะกลับมาหรือเปล่า
ตอนนี้ใจก็หวั่นดังนั้นเนี่ยเอาล่ะถือว่าเป็นเลิกงามยามดีที่ลุงลง
มีมีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้นนะฮะนี่คือสถานการณ์โควิดเบื้องต้น
ดูตัวเลขโควิดตัวเลขโควิดเมื่อวานนี้ฉีดไป หกแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด โดส
เข็มหนึ่ง สอง สาม แล้วก็เข็มสี่ฮะภาพรวมประเทศไทยปาเข้าไป แปดสิบสอง ล้านแล้ว
โดสนะฮะนับถอยหลังคือเหลือไม่ถึงสองเดือนแล้วครับ
ตามเป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสครับ อืม